ครับในช่วงท้ายแบบนี้เรามีของแปลกมาให้คุณผู้ชมช่วยผมดูหน่อยแล้วกันนะ
ว่าทำไมยอดมะพร้าวมันเหมือนพญานาคสามเสียน

เดี๋ยวให้ดูดูบ้านเลขที่ก่อนห้าสิบเอ็ดทับหก

เขาชื่อบ้านเขานะคือบ้านนภัสวรรณนะอยู่ที่ตำบลและอำเภอพานทองที่ชนบุรีนะฮะ
นี่นี่คุณผู้ชมดูสิ เออมันก็มีความคล้ายนะ เออพันไปพันมาเป็นพญานาค เออ นะฮะ เออเป็น เป็นจะงอยจะงอย นะ
คือยอดมะพร้าวเนี่ยนะมันออกข้างลำต้นด้วยนะแล้วมันชูช่อคล้ายกับพญานาคสามเสียนรวมกันนะครับ
เจ้าของบ้านคือนายบุญจันทร์อายุห้าสิบสี่ปีแหมพอแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็แหมเอาผ้าสามสีไปผูกซะหน่อยแล้วกันนะ
ผูกรอบต้นเลยเพื่อความเป็นสุริมงคลชาวบ้านก็รู้ข่าวก็เฮโลกันไปฮะ
จุดทูปกราบไหว้ตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอลาบแล้วกันโรยแป้งกันหน่อย
คำคำถูถูอาจจะไปหน้าคุณยายขาวซะละคุณยายไปทาหน้าตัวเองนะ ต้นมะพร้าวสิ คุณยายน่ารักมากเลยนะฮะ ทาหน้าทาหน้าเอาเรื่องเอาชัยก่อน
อ่าก็คำคำไปมีหนึ่งคนชื่อว่าคุณสุพศโรยแป้งร้องขึ้นมาตื่นเต้นเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นอะไรคะ

อืม เนี่ยผมมาแล้วรูปพุทธเดียวรูปหัวออกเลยเนี่ย อ้าว อ้าวเนี่ย อะไรเนี่ยอะไร
ถ้าให้ผมมองก็มีเจ็ดเจ็ด อ๋อ นี่อะเนี่ยเจ็ดเจ็ด ให้แน่นอนเลยอะ
เนี่ยเจ็ดเจ็ดเนี่ยปุ๊บมีขยักสองทีผมรูปทีเดียว
ใครดวงมัน ลองดูครับ ถ้าเป็นสามตัว สามตัวอาจจะเป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับ
อะแล้วแต่เลยครับคุณผู้ชมนะฮะ ต่อเลยค่ะคุณผู้ชมไปดูเต่ากันหน่อย
เต่าตัวใหญ่มากแต่ว่าเต่าตัวนี้มันบาดเจ็บสิคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ
แต่ที่สีขาวนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับบาดเจ็บนะมีชาวบ้านไปโรยแล้วก็ไปถู
ขอโชคขอลาบขอเลขกันเนี่ยนะคะคือชาวบ้านเนี่ยไปเจอเจ้าเต่าตัวนี้ค่ะ
อยู่ใกล้กับตลาดนัดคลองถมหนองชากที่บ้านบึงชนบุรีมันเจ็บอยู่นะคะ
ทีนี้เขาก็เลยเอามันไปไปดูแล้วก็ไปรักษานะคะ
ตำรวจสายตรวจหนองชาก ไปชั่งน้ำหนักมัน อืม
ตัวนี้หนักหกกิโลกรัมอายุสักประมาณกว่าสิบปีค่ะ
เลือดไหลออกจากปากกระดองขานี่นะคะพลาดไม่ได้
แน่นอนว่าคนก็เอาแป้งไปโรยแล้วก็ไปถูมัน
เขาบอกว่าถูที่กระดองเนี่ยคือให้เลขแม่น
สุดท้ายก็เอามันไปปล่อยในเขตวัดเนื่องจำนง
เนื่องจากว่าเป็นเขตอภัยธานแล้วก็เป็นที่ที่ปลอดภัยนะคะ
กระดองขาวทีเดียวเชียว ใช่ลืมนะสงสารมันด้วยนะ
อย่าไปทำอะไรมันแรงเนอะใช่ค่ะเอาที่ภาคเหนือค่ะ
กลุ่มชาวบ้านไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบเจ้าแม่ตะเคียนทอง
เขาบอกอายุหลายร้อยปีเลยค่ะขนาดเนี่ยหกคนโอบ
อยู่ในบ้านหนองลมอำเภอดอกคำใต้พยาว
ชาวบ้านก็ลูบถูคลำตามโคนต้นตะเคียน
เขาบอกว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างโผล่มาแหละและสรุปก็ไม่ผิดหวังจริงจริงค่ะ
ตาดีมากเลยเขาบอกสองบ้างสามบ้างหมายถึงหลักนะ
ดิฉันไม่ได้บอกเป็นตัวเลขหมายถึงว่าได้เลขสองหลักมั่งสามหลักมั่ง
และหลังจากนั้นบางคนอาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดเดี๋ยวขอกลับไปที่บ้านก่อน
พอดีที่บ้านโทรศัพท์เรียกแล้วทานอาหารเย็น เอาโทรศัพท์มือถือถ่ายไว้เก็บไว้
แล้วเดี๋ยวไปขยายดูที่หลัง แล้วเดี๋ยวจุดต่อไปคือแผงลอตเตอรี่ค่ะอ่า ครับ
ปิดท้ายแบบสั้นฮะไปคำชโนธวังนาคินบ้านดุงอุดรนะฮะ
คักเหมือนกันเมื่อวานนี้ครับนักเสียงโชคเขาไม่ยอมพลาดแน่นอนนะฮะ
ที่บริเวณลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธนะฮะมีขันน้ำมนต์พ่อจ้ำนะฮะ
เขาก็ไปส่องที่ขันน้ำมนต์กันชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็เห็นแหละ
สองหลักบ้างสามหลักบ้างแล้วแต่จินตนาการดูไปดูมาเขาบอกว่า
ตาเริ่มลายแล้ว เลขเริ่มเคลื่อนแล้วอะไรแบบนี้แต่ก็ไม่ท้อนะ
เดี๋ยวถ่ายรูปกลับไปก่อนเดี๋ยวพักตาแป๊บนึง
พอออกไปก็ไปซื้อลอตเตอรี่ตามที่เห็นแหละนะฮะ
ไปเสี่ยงโชคกันแล้วแต่จินตนาการนะฮะ

เสมอว่าดวงใครดวงมันแต่ละคนไม่เหมือนกัน ค่ะ